ต่อที่หน้าจอทีวีรอบนี้เนี่ยดราม่าพุ่งถาโถม

พูดเปรียบเปลยว่าเป็นคนรับใช้เป็นคนรับใช้

ค่ะ กว่าเป็นสจ๊วตเป็นแอร์เป็นอะไร

เพราะตอนนี้มาขี้ค่าบนดินมันไม่ได้แพงได้ขนาดนั้นนะคะ

มันก็คือคนใช้บ้านเราแต่คนใช้ดีหน่อย

มาทำคอสูงตั้งใช่นะ
เอาละมันก็คนใช้พนักงานไม่มีอะไรหรอก

งั้นกูห้ามทุกคนเป็นแอร์โฮสเตส
ถ้ามึงอยากทำให้ส่วนมาเป็นคนใช้บ้านกูป่ะ

ลูกน้องลูกหลานเจ๊เล้งจะไม่มีเป็นแอร์โฮสเตจแน่นอน
แล้วก็เป็นธุรกิจเดียวที่คุณจะหางานอื่นทำต่อไม่ได้
มันจบสั้น อากาศห
หนาวอย่างนี้เจอเจ๊เล้งเข้าไปร้อนระอุเลยฮะ งง คนงงมาก เพราะว่าเจ๊เล้งเจ๊เล้งก็คืออาริยฉัตรอภิสิทธิ์อมรกุล คือชื่อจริงเลยไม่ค่อยได้ยิน นี่คือเจ๊เล้งตัวจริงฮะ เจ๊เล้งดอนเมืองตัวจริงเสียงจริง เจ๊เล้งกำลังทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการทำก๋วยเตี๋ยวสูตรฮ่องกง แล้วมันมาลงที่เรื่องนี้ได้ยังไงจะคิดยังไง คิดอะไรอยู่ อ่า
ไม่มีใครทราบได้เนี่ยในครัวเลยนะ
เพราะฉะนั้นจะไม่มีอะไรที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องที่ควรจะพูด

จะเป็นสจวสหรือแอร์โฮสเตจ
มันคือคนรับใช้เหมือนขี้ฆ่าบนเครื่องบินนั่นแหละ

งงมากนะฮะนี่ความร้อนแรงแบบนี้นะฮะ
ถือว่าเป็นการใช้คำพูดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
และถึงขั้นยังพูดแถมด้วยว่า

แต่มึงทำให้ได้แบบนั้นแล้วกันแต่อย่าไปเป็น

นี่เจ๊เล้งไล่มายาวนะฮะ
พูดมายาวด้วยคำพูดของเจ๊เล้งเอง

ตามติดชีวิตแม่บ้านแขกเขาเป็นแอร์

จะจ่อเราอยู่แล้วทำไมอยู่ดีมีประโยค
ว่าแอร์คือขี้ข้าบนเครื่อง

คือคือเจ้าของเพจนะฮะก็คือเป็นแอร์โฮสเตจเจ้าของเพจ

จนกระทั่งช่องนี้ไอ้ทำอาหารของเจ๊เล้ง

สุดท้ายลูกผู้หญิงคือทำแล้วก็ยอมรับฮะ
เจ๊เล้งออกมาโพสต์ในเพจร้านเจ๊เล้งขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจจะพูดจริงๆแต่ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเป็น
เป็นอะไรถึงหมายถึงพูดแบบนี้สงสัยจะเป็นเพราะอาการประสาทปากไว
ภาษาคนปากวัยไม่ได้มีเจตนาจะดูหมิน
เหยียดบุคคลใดหรืออาชีพใดเลย

และเจ๊เล้งไม่มีคำพูดใดมาแก้ตัว
นอกจากคำว่าขอประทานโทษจากใจจริง
จากนี้จะมีสติในการสื่อสารให้มากขึ้นนะฮะ
และเจ๊เล้งก็กล่าวว่าคนที่มาด่าในโซเชียลมีเดียเนี่ย

แล้วก็ให้โอกาสเจ๊เล้งในการพิสูจน์ตัวเองด้วย

คือพิสูจน์ตัวเองว่าเวลาทำคอนเทนต์ก๋วยเตี๋ยวอะ
จะไม่มีการพูดเหยียดหยามอาชีพการงานของคนอื่นอีกแล้ว
นี่คือความร้อนแรงที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ฮะ
เจเล้งไปดูหมินอาชีพแอร์โฮสเตจกับสจวตนะฮะ
ขอโทษแล้วก็อยู่ที่คุณผู้ชมพิจารณาจะให้อภัยหรือเปล่านะคะ